นะคะ แม่แค่
ได้แล้วนะ ไปบ้าน

ไอ้
ก้างมันจะย้อนไปย้อนมา ตอนนี้น้องเขาพูดเป็นอะ
อ่าเป็นประกายมันมีก้างย้อนไปย้อนมาแล้วคุณ
จะซื้อเชิงก็ตัดตรงเนี้ยจากช่วงนี้ ตัดช่วงนี้